พาดหัวใหญ่ในหน้าหนึ่งสิบพิมพ์ไทยรัฐฉบับเช้า
วันนี้ก็ยังคงเป็นเรื่องของหมูป่านะครับ
ชงคอรมอจัดตั้งบอร์ดระดับชาติคุมทำหนัง สิบสาม หมูป่าแล้ว

รวมทั้งภาพลักษณ์ประเทศ สิบสอง ชีวิต
เข้าสู่พิธีสืบชะตาสู่ขวัญแล้วก็เตรียมบวช
ในวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมนะครับ
เมื่อวานก็เป็นบรรยากาศที่พ่อแม่ผู้ปกครองพาน้องไปเข้าร่วมพิธี
เพราะถือว่าเป็นการสืบชะตาหลังจากที่ผ่านเรื่องที่เลวร้ายออกมาแล้ว
ใช่ค่ะคือเขาบอกพอประสบเหตุประสบภัยต่างความเชื่อของล้านนา
ต้องทำพิธีสืบชะตาเพื่อเป็นการเรียกขวัญเป็นการสู่ขวัญให้กลับมาสู่อ้อมอกพ่อแม่
แล้วก็เพื่อความเป็นสิริมงคลในชีวิตด้วย

ใช่ฮะแล้วก็ไปขอขมาเจ้าแม่นางนอนที่ถ้ำหลวงด้วยนะครับ
รวมถึงมีทหารเก้านายบวชเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับจ่าแซมด้วยนะครับ
มาดูบรรยากาศเมื่อช่วงเช้าของเมื่อวานนี้นะครับ
เพราะว่าน้องทีมหมูป่าอาคาเดมี่และโค้ชเอกรวม สิบสอง คน
เดินทางไปที่วิหารพระเจ้าอินสาน
ที่วัดพระธาตุดอยวาวอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะครับ
โดยที่น้องอดุลไม่ได้ไปเพราะน้องอดุลนับถือศาสนาคริสต์นะครับ
พ่อแม่ผู้ปกครองของน้องทุกคนนะครับ
ได้เดินทางมาด้วยเพื่อร่วมทำบุญอุทิศส่วนกุศล
ทอดผ้าบังสุกุลให้แก่นาวาตรีสมานกุนันหรือว่าจ่าแซม
เสียสละชีวิตในการปฏิบัติภารกิจ
ช่วยเหลือทีมหมูป่าติดถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนนะครับ
โดยพิธีนี้ก็มีพระครูประยุทธ์เจติยานุการ
รักษาการเจ้าอาวาสวัดพระธาตุดอยวาวเป็นประธานฝ่ายสงฆ์นะครับ
จากนั้นน้องทุกคนได้เข้าร่วมพิธีสืบชะตาแบบล้านนา

มีพระสงฆ์เก้ารูปทำพิธี
และพระครูบาแสงล่าธรรมสิริพระเกจิชื่อดัง
แห่งวัดพระธาตุสายเมืองจังหวัดท่าขี้เหล็กของพม่า

เพื่อให้กำลังใจพร้อมกับประพรมน้ำมนต์ครับ

เพราะว่านอกจากมีน้องแล้ว
มีพ่อแม่ผู้ปกครองแล้วก็มีทางผู้ใหญ่ของจังหวัด
แล้วก็มีชาวบ้านที่มาร่วมในพิธีครั้งนี้จำนวนมากนะครับ
โอกาสนี้มีนาคที่รออุปสมบท
ซึ่งทุกคนเป็นทหารที่เข้าร่วมปฏิบัติหน้าที่
ในการกู้ภัยทั้งสามสังกัดรวมเก้านาย
คือจากมณฑนฐานบกที่ สามสิบเจ็ด ค่ายเมงรายมหาราช
กองพันธานราบที่สามกรมฐานราบที่สิบเจ็ด
แล้วก็จากหน่วยเฉพาะกิจกรมฐานม้าที่สาม
ได้เดินทางมากราบครูบาแสงล่าก่อนที่จะอุปสมบท
และให้น้องทีมหมูป่าได้กราบขอขมา
และขอบคุณพี่ทหารที่มาช่วยปฏิบัติภารกิจในครั้งนี้นะครับ
ส่วนรายละเอียดของพิธีสืบชะตานั้น
นายสุเทพชัยสุรินวัยยาวัชกร และก็มรรคนายกนะครับของวัดพระธาตุดอยวาว
ก็เปิดเผยว่าในพิธีจะมีไม้ตั้งสามขาตั้งเป็นซุ้มสืบชะตา
มีเครื่องสืบชะตาเป็นขัวเงินขัวคำกล้วยอ้อยมะพร้าว
หมากประดับตกแต่งรอบไม้สืบชะตา
ใช้เวลา๑ชั่วโมงในการทำพิธีสืบชะตา
สะดอกเคราะห์ปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีออกไปนะครับ
พิธีกรรมสืบชะตาเนี่ยเป็นพิธีกรรมทางล้านนาเด็กทั้ง สิบสาม คน
ซึ่งเขาก็ประสบข้อกรรม อย่างใหญ่หลวงในชีวิตครั้งหนึ่ง
แล้วก็ทางวัดเนี่ยซึ่งเป็นเป็นเจ้าภาพนะซึ่งเป็นถือว่า คุณเอก
ก็เป็นลูกศิษย์ลูกหาวัด ท่านพระครูประยุทธ์เจติยานุการ
รักษาการเจ้าวาดพระธาตุตะเวาท่านก็เมตตา
จึงได้จัด นิมนต์พระคุณเจ้า จำนวนเก้ารูป มาทำพิธี
ก็คือมีจะมีกระทงใส่ข้าวของเพื่อบูชาเทพเทพเจ้าต่างๆ
แล้วก็ส่วนที่สามสามขาก็คือเป็นไม้ไม้ค้ำ ไม้ค้ำต้นโพ
หรือทางเหนือแล้วไม้ค้ำสลีเมื่อเสร็จจากพิธีกรรมนั้นแล้ว
จะต้องเอาไปไว้ที่ต้นโพ เอาไปที่ต้นโพ
เพื่อเป็นการว่าฝากดวงชะตาราศีเนี่ย ไม่ต้องเอาไปไหน
อยู่ที่นี่ให้ให้ให้เจริญงอกงาม
พิธีกรรมที่มาสวด ในนั้นก็จะเป็นมงคลปริตนะ
เพื่อที่จะอำนวยอวยชัยให้กับผู้ที่ ประกอบพิธีครั้งนี้
จะได้หลุดพ้นจากเคราะห์กรรม และก็เจริญรุ่งเรืองในชีวิต
การสืบชะตาครั้งนี้ก็เหมือนเป็นพิธีสืบชะตาหลวงนะคุณ
คือทำกันทั้งครอบครัวนะครับแล้วก็คุณผู้ชมได้เห็นใช่ไหมฮะไม้ค้ำตั้งสามขาแบบนี้
ก็จะให้ผู้ที่เข้าพิธีสืบชะตาเข้าไปอยู่ตรงนั้น
เข้าไปอยู่ภายในไม้ค้ำตั้งสามขาแบบนี้
ก็ถือว่าเป็นการทำพิธีเพื่อเรียกขวัญเรียกความเป็นมงคลกลับคืนมา
นะครับแล้วก็ขับไล่สิ่งชั่วร้ายที่เป็นเสนียดจันไรให้ออกไปจากบุคคลนั้นๆที่เข้าร่วมพิธีสืบชะตาเนี่ยนะครับ
สำหรับพิธีสืบดวงชะตาถือว่าเป็นส่วนหนึ่งเพื่อเตรียมตัวก่อนบวชพระและก็เนร
ตามความเชื่อของคนล้านนานะครับโดยมีพระที่ วัดพระธาตุแห่งนี้
คือช่วงวันที่ยี่สิบห้ากรกฎาคมนี้ก็จะไปบวชกันที่วัดพระธาตุดอยตุงด้วยนะครับ
อาจจะเป็นช่วงวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม ถึงวันที่ สิบ สิงหาคม ก็จะรวมทั้งสิ้นคือ สิบเจ็ด วันนะครับ
ส่วนน้องอดุลเองนะครับคุณแม่คุณพ่อของน้องอดุลบอกว่า
เรื่องที่น้องคนอื่นจะบวชอุทิศส่วนกุศลให้กับนาวาตรีสมานกุนันหรือว่าจ่าแซม
ในส่วนของน้องอดุลคงไม่ได้บวชเพราะนับถือศาสนาคริสต์
แต่จะมีพิธีสวดภาวนาและจะรำลึกถึงพระคุณ
ผู้ที่มีส่วนร่วมพาน้องออกมาจากถ้ำได้อย่างปลอดภัยนะครับ